ข่าวแรกเริ่มต้นวันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตก่อนก็แล้วกันนะคะ
พาไปร่วมประเพณีโบราณส่งน้ำพระบรมศาลีริกฐาตุเก่าแก่อายุเป็นพันปี
ที่นี่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากนะคะเดี๋ยวพาไปดูว่าเขามีวิธีการอย่างไรกันบ้าง
ไปกันที่วัดเสนาทอำเภอวัดโบสถ์จังหวัดพิศนุโลกเขามีการจัดงานประเพณีส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุขึ้นนะคะ
ซึ่งประเพณีนี้เป็นประเพณีที่ถูกจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้า
เป็นการเสริมสิริมงคลให้กับชาววัดโบสถ์ค่ะโดยภายในพิธีนะคะมีการทำพิธีเปิดงาน
มีการรำถวายแบบนี้พร้อมกับถวายพานพุ่มดอกบัวและส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุ
พร้อมกับอัญเชิญพระแก้วสีฟ้าครามพระพุทธรูปเก่าแก่ไว้ในมนตบบนเสลี่ยง
ที่สร้างขึ้นเมื่อสมัยอายุทยาค่ะถือว่าเป็นเสลี่ยงที่มีความพิเศษนะคะ
ทั้งเก่าแก่และก็หาดูหาชมได้ยากด้วยนะคะหลังจากที่ทำพิธีอันเชิญแล้วนะคะ
ก็จะเริ่มตั้งขบวนเพื่อจัดขบวนแห่พระแก้วสีฟ้าคราม
และพระบรมสารีริกธาตุแบบนี้เป็นขบวนแห่แบบนี้นะคะ
โดยจะมีการแห่รอบพระอุโบสถสามรอบค่ะซึ่งตลอดการแห่ก็จะมีการเปิดโอกาสให้ระหว่างทาง
ประชาชนสามารถเข้าร่วมส่งน้ำพระแก้วสีฟ้าครามและพระบรมสารีริกธาตุ
ตลอดเส้นทางขบวนแห่เลยนะคะแล้วก็มีนางรำรำอยู่ด้านหน้านี่ค่ะคุณผู้ชม
บรรยากาศคึกคักนะ ใช่ค่ะแล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตของชาวบ้าน
ชุมชนแถวนั้นด้วยหรือว่าประชาชนที่มาร่วมงานด้วยนะคะ
หลังจากเสร็จสิ้นแล้วก็จะทำพิธีสวดพุทธมงคลต่อไปนะจ๊ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีโบราณของชาวจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ควรค่าแก่การสืบสารแล้วก็อนุรักษ์กันไว้
หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นประเพณีการส่งน้ำพระบรมศาลีริกธาตุแบบนี้
วันนี้ก็เอามาให้ติดตามกันเพราะว่าจริงแล้วเขาก็จัดกันในหลายจังหวัด
ซึ่งวัดที่มีพระธาตุเนี่ยก็มีในหลายจังหวัดเช่นเดียวกัน
เอานึกให้ดีนึกให้ดี เห็นภาพไปแล้วนะสำหรับภาพปริศนา ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ทายกันมาให้ถูกนะคุณผู้ชมนะ